บุรีระทึกคันกั้นน้ำแตกทะลักท่วม
ใครว่ามันยังไม่ถึงห้าสี่หรอก
แต่ดูภาพที่เราจะนำเสนอเนี่ยไม่แน่เหมือนกันนะ ค่ะ
สิงห์บุรีครับได้ยินเสียงนี้ยกมือขึ้น
ลบบุรีครับได้ยินเสียงนี้ฟังใกล้ใกล้
เพราะว่ามันมีคันคลองชลประธานมหาราชที่สิงห์บุรี
แม่แตกได้ไหมอืมอ่าไม่รู้อะเนี่ย

ขาด แตก ชำรุด ขาด ประมาณร้อยเมตร โอ้ย
แล้วดูน้ำมันไหลจากฝั่งหนึ่งไปฝั่งหนึ่งเลย โอ้โห
แล้วฝั่งนู้นไปไหนอะฝั่งนู้นน้ำไหลไปไหน
ที่ผมเรียกให้ยกมือขึ้นแล้วให้ฟัง

คันคลองขาดอยู่ที่หมู่สามตะบนชีน้ำร้าย

ตรงนี้คือริมคันคลองมหาราช
ก็คือคลองชัยหน้าอายุทยาฝั่งตะวันออก
เหนือประตูระบายน้ำบางโฉมศรี
โอ้โหใครทำข่าวปีห้าสี่ขนลุก
ได้ยินประตูน้ำบางโฉมศรี

มีความยาวตรงนี้ที่มันขาดร้อยเมตรครับ

ทิศทางของน้ำมันไหลมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าคลองมหาราช
แล้วมันไหลออกตรงจุดที่ชำรุดเนี่ย
ไปท่วมฝั่งตะวันออกของชนประธานมหาราช
ทุ่งที่ตำบลหัวไผ่ครับ ตำบลหัวไผ่อำเภอสิงห์บุรีอำเภอเมืองสิงห์บุรีฟังทางนี้
แล้วก็ทุ่งบางขามจังหวัดลบบุรีตั้งใจฟังด้วยเพราะน้ำมันกำลังไปบ้านโอ้โห
พี่เบิร์ตเวลาที่มองมุมสูงมันจะเห็นชัดเลยอะไอ้ตรงขาวๆตรงต้นไม้นู่นน่ะ
มันเป็นปื้นน้ำไปหมดคุณผู้ชม ผลกระทบจากคันคลองขาดเนี่ย ค่ะ
ทำให้น้ำจากเจ้าพระยามันท่วมบ้านเรือนประชาชนที่ท่วมอยู่แล้ว
ไหลบ่าทะลักทะลักข้ามคลองไปสินู่นไปนาชาวบ้านนู่นที่อยู่ในตะบนชีน้ำร้ายเป็นพันไร่
แล้วกำลังจะไหลเข้าพื้นที่คุณผู้ชมครับ เวลารายงานข่าวน้ำท่วมในสิ่งที่สำคัญ
จากไอ้น้ำที่ท่วมตรงไหนยังไงแล้วต้องบอกชาวบ้านว่าน้ำไปไหน
น้ำตรงนี้มันกำลังไปตะบนท่างามตะบนทองเอนที่อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับ
แล้วถ้าคุมไม่ได้อะคุมไม่ได้มันจะไปท่าโขลงตำบลท่าโขลงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีครับ
นายสุพศยศสิงคำท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี
ท่านลงพื้นที่ไม่ได้นิ่งนอนใจท่านไปตรวจสอบดูเลยให้มันมันเป็นเพราะอะไรเนี่ย

คุณผู้ชมครับคันดินตอนเขาปั้นทางราชการเขาก็ปั้นแข็งแรง
แต่น้ำมันหล่ออยู่อะหล่ออยู่หล่ออยู่หล่ออยู่ทุกวัน
ยังกร่อนเลยนะภาษาอะไรกับน้ำท่วมกับคันดินอะ
แล้วคันดินตรงนี้มันเป็นดินเหนียวไงพอเจอน้ำซัด
เจอน้ำซัดกระแทกกระแทกไปเรื่อยมันก็มีโอกาสขาดได้
ดินมันนิ่มก็เลยเป็นแบบนี้แล้วแก้ปัญหายังไงท่าน
ท่านบอกท่านสั่งการแล้วขอให้กรมชลประทานเอาเครื่องจักรหนักมา
โอ้โหมามาอุดไว้ก่อนอุดรูรั่วไว้ก่อน

บอกว่าเขาอยู่ตรงไหนรู้ไหม

เขาบอกเขาอยู่ตรงเขื่อนบางโฉมศรี
อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีแล้วเขารายงานสั้นรายงานไม่เยอะ
ประกอบคลิปบอกว่าล่าสุดครับ บางโฉมศรีไม่ได้เปิดแต่คันดิน
คือประตูไม่ได้เป็นไรนะ แต่คันดินตรงเลยวัดราชศรัทธาเนี่ย นะ มันแตกครับ ประมาณตีสองตีสามที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับ ครับ อ๋อ
และนี่เป็นภาพตอนตอนสว่าง
ไปแตกซะตอนเวลาชาวบ้านกำลังนอนเลยอะ มันเป็นยังไงก็ไม่รู้
ไอ้พวกคันดินไอ้พวกน้ำมันชอบแตกมันชอบมาตอนตอนเขาหลับกัน น้ำทะลักครับ โอ้
เดี๋ยววันนี้ติดตามความคืบหน้าตรงนี้นะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่จะเป็นตัวชี้วัดว่า ค่ะ อืม
ภาคกลางลงมาเนี่ยลงมาทางนี้ มันจะมีน้ำมากหรือหรือไม่มาก
แล้วไอ้ตรงนี้เขาจะแก้ปัญหากันยังไงนะครับ
แตกเอาเวลาที่เหมือนไม่อยากให้ชาวบ้านรู้เลย
ไปแตกสักตีสองตีสามหวังว่าจะเป็นการแตกโดยธรรมชาติอะไรแบบนี้นะ
ที่รายงานสถานการณ์ให้ประชาชนได้รับทราบครับ ครับ